มาดูกันต่อดีกว่านะคะต้องบอกว่าใกล้แล้วจ้านะคะ
แล้วก็พี่สื่อมวลชนเนี่ยไปดูกันเบิกเริงกันก่อนเบิกโรงเออนะคะ
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าคนบันเทิงเนี่ยมากันเพียบค่ะ
โดยเฉพาะการเดินพรมแดงนะคะโอ้โหคุณผู้ชมคึกคักสุดค่ะ
งานนี้นะคะแฟนคลับพี่โป๊ปและเบลล่ามาร่วมให้กำลังใจหน้างานกันแน่นเลยค่ะ
และอีกหนึ่งไฮไลท์อยากให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ
เซเลปิตี้ที่มาร่วมเดินพรมแดงก่อนชมภาพยนตร์เนี่ย

นี่เลยคุณผู้ชมน้องต่อธนภพมากับออกแบบนะคะโอ้โหชุดสวยมากค่ะ
พีชพัชรานะคะมากับคุณพลอยหอวังนะคะน่ารักมากจริงแบบเท่นะคะ

ก้อยนัตตี้ดรีมเนี่ยโอ้โหอันนี้เน็ตไอดอลดังก็มาสามสาวกันเลยนี่

แล้วก็นางงามดังจากหลายเวทีมากันเพียบค่ะ
มาแบบ สับ พี่หน่องอรุโนชานะคะทีมนักแสดงมาครบค่ะ
ไอซ์พาริสนะคะคุณนนกุลนะคะพี่ปุ๊กกี้พี่กิ๊กสุวัชนีและแน่นอนค่ะพระนางค่ะ

ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนสวยมากจริงสวยหล่อค่ะ
คุณเบลล่ากับราตรีสีดำสับมากแม่เอ้ยสวยจริงเนี่ยชุดนี้คุณผู้ชม
เอวเป็นเอวคือตัวจริงเบลล่าผอมมากเอวนิดนึงเนี่ยคุณผู้ชม

แล้วส่วนตัวนะคะพี่แจ๊กกะรีนได้ดูมาแล้วรอบสื่อเมื่อวาน
เป็นยังไง เป็นหนังที่น่ารักมากคุณผู้ชม
คือแบบว่าคือเราแบบห่างหายจากบรรยากาศแบบชุดผ้าไทยมานาน
ห่างหายจากการเป็นอเจ้าอใจ แล้วโป๊ปเบลล่าเวลาเขาเล่นคู่กันคุณผู้ชม
แบบฟิลความรู้สึกความน่ารักมันกลับมา
ที่สำคัญนะคะอยากให้ดูว่าเรื่องนี้ตลกแน่นอนนะคะ
แล้วก็หนังเนี่ยคือค่อนข้างยาวนิดนึงคุ้มบัตร
ที่ซื้อไปเนี่ยคุ้มบัตรแน่นอน เขาบอกว่าดูไปเลยนะ

จริงนะไม่ถึงค่ะแต่ก็ใกล้เฉียดนะคะ
แต่รับรองว่าสนุกแน่นอนไปอุดหนุนหนังไทยกันได้ค่ะ
และในงานค่ะเจอ ตัวเบลล่า ทั้งทีนะคะ แน่นอนค่ะ ความใกล้เบาจมูก
ประเด็นข่าวโอ้โหต้องบอกว่าที่ผ่านมาประดังประเด็นเหลือเกินค่ะ
หลายคนเป็นห่วงความรู้สึกของเธอมากนะคะ
ซึ่งเบลล่านะคะก็ยิ้มสดใสมากเปิดใจเลยนะคะ
ว่าเธอเองขอบคุณทุกคนมากจริงนะคะ
ไม่อยากให้ห่วงเธอแล้วค่ะเพราะเธอโอเคมาก

ส่วนช่วงที่ผ่านมานะคะที่หลายคนจับโยงใยทุกความเคลื่อนไหวของเธอ
ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงเอ๊ะเพลงทำไมมันคุ้นนี่มันแบบเนื้อหามันโดนหรือเปล่า
หรือการโพสต์ต่างเนี่ยคนโยงไปเกี่ยวข้องกับอดีตหวานใจทั้งหมดนะคะ
เบลล่ายอมรับนะคะว่าเธอเข้าใจได้ค่ะ
ในช่วงสัมภาษณ์นะคะเธอยังฝากความสดใสความน่ารัก

เดี๋ยวเราไปฟังเบลล่านะคะโสดสวยปังมากจริงฟังเลยค่ะ
เรื่องทั้งหมดนี้มันไม่ใช่นัยสำคัญกับเบลอีกแล้วอะไรอย่าง
เบลก็อยากจะโฟกัสกับปัจจุบันของเบลมากกว่า
แล้วก็อยากมีความสุขในการใช้ชีวิตดีกว่า
แต่ว่าจะบอกจะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงแหละค่ะเพราะว่าคือเรื่องทั้งหมดอะคืออย่างที่เบลบอกมันมัน เขาเรียกว่าอะไรดีอะเบลไม่อยากให้มาโฟกัสที่ตัวเบลสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากแบบไม่อยากไม่อยากเป็นจุดสนใจ
ไม่อยากให้โฟกัสเบลเพราะว่าคือเบลก็โอเคกับปัจจุบันนี้
แล้วก็น้องมันก็ต้องแบบมูฟออนอะไรอย่างนี้
อยากให้ทุกคนสนใจในเรื่องของเบลมากกว่า ผู้ชายกับการนอนแล้วก็เงินเลือกอะไรดี เลือกนอน เลือกนอน สวยแล้ว คือต้องบอกว่าพี่ๆนักข่าวก็เป็นกำลังใจเบลล่าด้วยนะคะ เขาเป็นห่วง
ชอบคำถามสุดท้ายมาก ผู้ชายเงินและนอน ตอนนี้ เลือกนอนเพราะว่า

บอกแต่งให้แก่หน่อยได้ไหม

คืออย่างนี้ค่ะในเรื่องถ้าจะเล่าให้ฟังนะคะ

ก็คือว่าโป๊ปกับเบลเป็นพ่อแม่รุ่นหนึ่ง

ใช่แล้วก็ต้องย้อนไปในอดีตอีกหนึ่งคู่
ดังนั้นเนี่ยค่ะที่โป๊บอกว่าเวลาเล่นด้วยความที่เขาตลกกัน
แล้วเวลาแบบว่าเล่นกับเบลล่าค่ะ

ใช่มองเป็นแม่แบบเคารพไม่ได้ประมาณนี้เขาแซวกัน

แล้วก็ติดตามชมได้นะคะก็หนังเข้าฉายวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนี้ค่ะ
สำหรับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องนี้นะคะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ